ในการทำน้ำตาลอ้อยของคนสมัยก่อนจะมีการเตรียมวัตถุดิบสำคัญคือน้ำอ้อยที่ได้จากการหีบอ้อย
เมื่อหีบอ้อยแล้วได้น้ำออกมากินก็จะนำไปแปรรูปเป็นน้ำตาลอ้อย
ส่วนอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำน้ำตาลเช่น กระทะสำหรับเคี่ยวน้ำตาลจนงวดเหนียวได้ที่
แม่พิมพ์ไม้ไผ่ ใช้สำหรับเป็นแม่พิมพ์ของน้ำตาลอ้อย
กาบกล้วยแห้งสำหรับใช้ห่อน้ำตาลอ้อยก่อนจัดเก็บซึ่งจะช่วยให้น้ำตาลอ้อยที่นำไปเก็บมีกลิ่นหอมอ่อนๆอีกด้วย